อีกเหตุหนึ่งที่ตำรวจชนบุรีได้มีการล่อซื้อจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด
แล้วก็มีดาบตำรวจนายหนึ่งถูกผู้ค้ายาเสพติดยิงจนเสียชีวิต
ก็คือดาบตำรวจชิงเก่งสิริตำรวจสพเสม็ดจังหวัดชนบุรี
ก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ปูนบำเน็ตเจ็ดชั้น
ขออภัยฮะเจ็ดขั้นห้าชั้นยศนะครับเพราะว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
หลังจากที่ถูกพ่อค้ายาเสพติดยิงจนเสียชีวิต
และตอนนี้มีการเร่งขยายผลถึงเครือข่ายของผู้ค้ายาเสพติดรายนี้
ติดตามทั้งหมดได้จากรายงานครับ
ภาพเหตุการณ์หลังจากนายนิวหรือวัฒนยูโชติอายุสามสิบสี่ปี
ใช้อาวุธปืนยิงดาบตำรวจทินเก่งสิริ
ขณะเข้าจับกลุ่มยาเสพติดนอนได้รับบาดเจ็บอยู่หน้าห้องพัก
ส่วนนายภูวริสแซ่ลีหรือปไลท์เพื่อนสนิทซึ่งมากับตำรวจ
ที่นั่งอยู่ในรถกระบะถูกยิงได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกัน
จากนั้นนายนิวออกมาเอาเสื้อเกาะของดาบตำรวจชินเข้าไปในห้อง
ก่อนจะยิงใส่ตำรวจที่พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือดาบชิน
หลายสิบนัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
โดยตำรวจสพบทองและหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
จำนวนกว่าห้าสิบนายเข้าปิดล้อมห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในตำบลท่าทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
เพื่อจับนายนิวเอเย่นค้ายาเสพติด
ซึ่งหลังจากก่อเหตุยิงดาบชินและเพื่อน

พร้อมปืนที่ใช้ก่อเหตุและเสื้อเกราะของตำรวจ
ตำรวจจึงให้ภรรยามาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม
นานกว่าสามชั่วโมงจึงยอมมอบตัว
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าตอนเกิดเหตุ

โดยไม่รู้ว่ามีตำรวจกับเพื่อนมาด้วย

จึงชักปืนยิงออกไปอ้างว่าเพื่อป้องกันตัว
ขณะที่ยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเพื่อนข้างห้องเช่า
เล่านาทีระทึกว่าหลังได้ยินเสียงปืนรัว
ลูกสาวและหลานก็พากันวิ่งหนีตาย
โชคดีที่หลังห้องมีรั้วลูกกงเหล็กกั้นห้องไว้
ไม่งั้นนายนิวคงวิ่งหนีมาที่ห้องของเธอ
สงสารก็แต่ดาบชินที่ถูกนายมิวยิงใส่
แถมยังสาดยิงซ้ำไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ทนพิษบัตรแผลไม่ไหวเสียชีวิตในที่สุด
เขาจะเอาคนเจ็บออกมามันไม่ยอม ยิงอะสิ มันก็ถึงไม่ยอมเขาก็จึงเปิดทางไงจะเอาคนเจ็บออกมาก่อน มาถึงตรงไหนเสียชีวิตน่ะทีแรกมันยอมซะทีแรก เข้ามาจะยิงอีก อ่า
มันก็ไม่มีการเกิดขึ้นมาเนอะ ของคนนี้โอ้ยห้องมันน่ะเหม็นยาบ้ารุ่มเลย ปุ้มไม่ย้ายห้องซะเรา
เหลือเกินเหตุการณ์แบบนี้เราไม่เคยเนอะแก
เจ็ดสิบเอ็ดปีนี่ไม่เคยเห็นนี่มาปานว่าเป็นในหนังอย่างดีๆเลย เราเคยดูแต่โทรทัศน์ดู
ข่าว โชคดีที่เขาไม่ได้ ละลานโดนเรา ก็ลองข้างหลังสิข้างหลังเขากั้นกำแพงหมดนะ
ถ้าออกก็ถ้าไม่มีก็แล้วมีประตูแบบนี้มันออกไปนานแล้ว
พอกำแพงก็ติดฝามาเลย
โอ้ยก็กลัวเขาจะเปิดแต่นี่ฝ้ามันเข้ามาอีกกลัวไปทั่วกลัว
สำหรับในปลายเป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
ที่ถูกเพื่อนล่อซื้อมาก่อนหน้านี้
นายปไลท์ได้ยอมรับสารภาพและสมัครใจ
ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

จากเหตุการณ์ในครั้งนี้เขายอมรับว่าสงสารเพื่อน
และรู้สึกโกรธตัวเองที่ทำให้เพื่อนต้องยิงตำรวจตาย
ซึ่งวันเกิดเหตุหากตนลงไปกอดดาบตำรวจชิน
เพื่อนจะไม่ยิงใครเพราะตนกับเพื่อนสนิทกันมาก
รู้จักกันมาได้สองปีช่วงที่อยู่ในเรือนจำ
เชื่อว่าเพื่อนคงผิดหวังที่ตนทำแบบนี้
รับว่ารู้สึกผิดและไม่กล้าสู้หน้าเพื่อนอีก
แต่อยากให้เพื่อนเข้าใจเพราะตนก็ถูกล่อซื้อมาเช่นเดียวกัน
สึกผิดต่อเขาด้วย อะแล้วถ้าเป็นเราอะ ถ้าเป็นเราแล้วเพื่อนเราทำแบบนี้ ผมคิดคิดมุมกลับไม่ได้พี่เพราะมัน ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่คุยครับผมไม่กล้าสู้หน้าเพื่อน

ขณะข้อมูลของตำรวจสพบทองระบุว่า
ปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องมาจากหลังจากจับกุม
จนทราบว่าผู้ค้ารายใหญ่คือนายนิว
ซึ่งเพิ่งพ้นโทษคดีจำหน่ายยาเสพติดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพัน

จึงวางแผนล่อซื้อยาบ้า หกพัน เมตรราคา หกหมื่น บาท

จากนั้นนัดหมายจ่ายเงินที่เหลือในวันรับยาบ้า
กระทั่งเกิดเหตุสลดดาบตำรวจชินถูกยิงเสียชีวิต
เบื้องต้นแจ้งข้อหาในนิวในข้อหา
ฆ่าเจ้าพนักงานพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
พยายามฆ่ามีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

และมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
สุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน